และช่วงกลางปีนี้เราจะได้ไปลงเสียงประชามติกันนะครับ

แม้ว่าจะมีการออกมาแสดงความเห็นหลายฝ่าย
โดยเฉพาะการที่ให้มรดอไปยืนหน้าหน่วยลงประชามติ

สุดท้ายบอกว่าเป็นการให้ข้อมูลกับประชาชนเท่านั้นนะครับ
ติดตามเรื่องของไทม์ไลน์ของการลงเสียงประชามติกันคุณผู้ชมครับ
ตามรถแมพของคอสชของรัฐบาลนะครับ

ชมให้คุณผู้ชมได้เห็นกันประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ
ให้รู้กันว่าเราจะไปลงเสียงประชามตินั้น
เรารู้เรื่องของเนื้อหากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ทางด้านของกรกตครับเป็นหน่วยงานที่มีการจัดการลงประชามติ
ตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมในทุกด้าน
เพราะว่ากลางปีนี้เราจะมีการออกมาลงเสียงประชามติกันแล้วนะครับ
ภายใต้ยุทธศาสตร์ดอกไม้ หกสิบห้า ล้านบานสะพรั่ง

คณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งมีหน้าที่หลักเป็นผู้ควบคุมและดำเนินการจัดให้มีการออกเสียงประชามติให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
ได้วางยุทธศาสตร์ดอกไม้ หกสิบห้า ล้านบานสะพรั่ง
ดำเนินการจัดอบรมและประชุมภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นมือไม้สำคัญของกกต.ในการจัดออกเสียงประชามติจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม
พร้อมกันนี้ กกต.ยังจัดตั้งศูนย์เตรียมการและประสานงานการออกเสียงประชามติด้วย โดยขณะนี้มีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
วันที่ แปด เมษายน เริ่มจัดพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญ ก่อนที่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน กกต.จะเปิดศูนย์อำนวยการออกเสียงประชามติ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เริ่มส่งร่างรัฐธรรมนูญให้กับประชาชน
จากนั้นสำนักงานกกต.จะจัดประชุมตัวแทนกลุ่มบุคคลที่จะแสดงความเห็นเกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญ
วันที่ สอง มิถุนายน เริ่มพิมพ์บัตรออกเสียง
และวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เริ่มเผยแพร่การแสดงความเห็น
โดยผู้แทนองค์กรจัดการเลือกตั้งระหว่างประเทศเริ่มสังเกตการณ์การออกเสียงประชามติ
วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ชุดประสานงานข่าวและชุดติดตามของกกต.เริ่มลงพื้นที่
วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม จัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนออกเสียงประชามติพร้อมกันทั่วประเทศ
ก่อนที่จะจัดออกเสียงประชามติในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ในการทำประชามติครั้งนี้ กกต.ตั้งเป้าว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละ
สิบ สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่คือไทม์ไลน์ที่คุณผู้ชมต้องเตรียมพร้อมกันไปลงเสียงประชามติในช่วงกลางปีนี้ครับ